ใครอยู่บางแคร์ใครเคยผ่านแยกทศกัณฐ์บ้าง

ไม่รู้เป็นเหตุให้แท็กซี่คันนี้ฝ่าไฟแดงไปชนรายเดอร์เขาหรือเปล่า

ไม่เหลือดิ
ช่วยเหลือดิ

หนี โอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว จับด้ามเลยจับด้ามเลย

เหตุการณ์นี้คุณกณิตเทียมอำพรเจ้าของกล้องหน้ารถ
เล่าให้ฟังบอกพี่สิบสามพฤศจิกายน
บ่ายสองผมจะไปส่งน้องแถวนี้แหละ
พอถึงแยกทศกัณฐ์บางแคร์เนี่ย

โอ้โหแท็กซี่ชมพูมาชนเต็มลำเลย

หนีด้วยผมผมประชดแหละ
แต่พี่เบิร์ตบอกว่าหนีไปตั้งหลักไง

ถ้าหนีได้ก็คงหนีไปไกลแล้ว

คนที่ถูกชนนะเขาดีเขาเจ็บไม่มาก

ไฟแดงนานคนบางแคจริงไหมแยกนี้ไฟแดงนาน
มีหลายคนไม่อยากติดไฟแดงแล้วทำแบบนี้อยากเตือนอย่าทำคนอื่นจะเดือดร้อนครับ